ทุกผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยอุทาหรณ์เรื่องของเด็กเล็กนะครับ

ถังน้ำใบนี้ที่บ้านเขาเอาไปรองน้ำปลาปลา
หนูน้อยวัยหนึ่งขวบแปดเดือนชื่อน้องคอปเตอร์นะครับเป็นเด็กชายนะครับ
คือไม่รู้ว่ายังไงล่ะ
คลาดสายตาผู้ใหญ่แป๊บเดียว
น้องจมหน้าคว่ำลงไปเท้าชี้ฟ้าขึ้นมา

คือตอนมาเห็นแล้วก็ดึงตัวขึ้นมาได้เนี่ย
พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพโคม่า
ทางโรงพยาบาลก็ช่วยปั๊มหัวใจนะฮะ
สัญญาณชีพเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมา
แต่ล่าสุด ช่วง สายสายวันนี้ น้องเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บ้านของน้องเป็นร้านเช่ารถจักรยานยนต์นะฮะ
อยู่ในซอยเย็นสบายพัทยาใต้
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

เย็นเมื่อวานนี้น้องคอปเตอร์เด็กชายวัยหนึ่งขวบแปดเดือน
ศีรษะเนี่ยทิ่มลงไปในถังที่เป็นถังสีนะฮะ
แต่ว่าทางบ้านเนี่ยเข้ามารองน้ำปลาปลานะครับ

ทิ้มลงไปนี่คือศีรษะเนี่ยทิ้มลงไป
แล้วเท้าเนี่ยชี้ฟ้าขึ้นมา

ก็คือดึงน้องขึ้นมาแล้วน้องหมดสติไปแล้ว
ก็รีบขี่จักรยานยนต์พาน้องคอปเตอร์ไปส่งโรงพยาบาล

เจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต
จนน้องเนี่ยกลับมาหายใจได้อีกครั้งหนึ่ง
สัญญาณชีพกลับมาแต่อาการยังโคม่า
สุดท้ายน้องเสียชีวิตเมื่อช่วงสายของวันนี้
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ

ซึ่งเป็นร้านเช่ารถจักรยานยนต์ด้วย
ถังสีที่ที่บ้านเอาไว้รองน้ำปลาปลานี่ฮะ

น้องคอปเตอร์เมื่อวานนี้ก็นี่ฮะ
ความสูงของถังก็ประมาณห้าสิบเมตรฮะ

เซนติเมตรขออภัยห้าสิบเซนติเมตร
คือน้องคอปเตอร์เด็กชายวัยหนึ่งขวบแปดเดือนก็อาจจะไม่ได้สูงมากนัก

พอพลาดอาจจะชะโงกไปดูหรืออาจจะลื่นหรืออาจจะพลัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
พอศีรษะน้องทิ้มลงไปข้างล่างเนี่ย
ก็คงจะหาทางขึ้นมาเองไม่ได้ นะฮะ
ทางครอบครัวบอกว่าเอาไว้รองน้ำนะครับ
ซึ่งเอาไว้ล้างมือล้างเท้าล้างรถ

ปกติก็จะไม่ได้ปล่อยให้มีน้ำอยู่ในถังนะฮะ
เพราะว่ารู้ว่าน้องคอปเตอร์เนี่ย
ชอบมายืนเล่นน้ำอยู่ตรงนี้เป็นประจำ

แต่เมื่อวานนี้มันมีน้ำค้างอยู่ในถัง
นี่คือคุณยายของน้องคอปเตอร์นะครับที่คุณระวีการได้คุยด้วย
คุณยายคุยกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
นี่ฮะน้องคอปเตอร์ กำลังน่ารักเชียวละหนึ่งขวบแปดเดือน

คุณยายบอกกับคุณระวีการคือเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาแล้วครับ

แล้วยายก็ยังโทษตัวเองอยู่ว่าเป็นความผิดของตัวยายหรือเปล่า
เพราะปกติยายเป็นคนดูแลหลานชาย
ยายบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่เห็นจริงไม่เห็นเลยว่าตอนที่ออกมาจากบ้านเนี่ย
หลานชายเดินตามออกมา
คือยายเนี่ยออกมาหน้าบ้านเพราะมารับลูกค้าที่มาเช่ารถจักรยานยนต์
แล้วก็มาช่วยสามีก็คือตาของน้องคอปเตอร์ซ่อมรถจักรยานยนต์ด้วย
คือจำได้ล่าสุดเนี่ยยังเห็นว่าคอปเตอร์หลานชายอะ
ปั่นจักรยานเล่นอยู่ในตัวบ้าน

กำลังแบบเตาะแตะต่อแตะกำลังเล่นจักรยานแบบเนี้ย
แต่นี่ว่าเขาถ่ายที่อื่นนะฮะแต่ในตัวบ้านเนี่ยจะมีคลิปอยู่
คือยายบอก เห็นเห็นล่าสุดเนี่ยหลานชายยังปั่นจักรยานอยู่ในตัวบ้าน
แล้วยายออกมาหน้าบ้านไง ไม่รู้จริงว่าหลานชายเนี่ยเดินตามออกมา ค่ะ
เห็นอีกทีก็คือแบบ หลานเนี่ยหัวทิ้มลงไปในถังน้ำแล้ว
ยายบอกว่าเคยเห็นนะ เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเคยเห็นเป็นข่าวในโทรทัศน์อยู่บ่อยครั้ง
ไม่คิดจริงว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับหลานชายตัวเอง
แล้วหลานก็เสียชีวิต ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ จะดูแลหลานให้ดีกว่านี้ พวกที่มีลูกเล็กๆยายอยากบอกน้องกับเตอร์ว่ายายเสียใจยายดูน้องไม่ดีไง แล้วยายก็รักมันนั่งเว้ยนี่แล้วมันก็รักยายด้วยไงมันอยู่กับตากับยายแต่ออกเลยไง เออเขาติดคุณยายอะเขากำลังน่ารักด้วยอะ อยากบอกให้ พวกที่มีลูกเล็ก
หลานเล็กให้ดูแลดีห่างไม่ได้เลยขนาดเราคิดว่ามันจะไม่ใช่มันก็ใช่ไง
เราเห็นแต่คนอื่นออกทีวีไงเราก็ไม่รู้เนอะ
อยากให้ดูใกล้ชิดเลยถ้ามีน้ำที่ไหนนะคว่ำทิ้ง
น้าสาวของน้องคอปเตอร์นะครับซึ่งปกติก็จะอยู่ที่บ้านด้วยกันนะฮะ
คุณตาคุณยายแล้วก็น้าสาวเนี่ยจะช่วยกันดูแลหลานชายคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานนะครับ
บอกว่าเห็นหลานชายเนี่ย เดินตามยายออกมานะเย็นเมื่อวานนี้ที่หน้าบ้าน
แต่ก็ไม่คิดว่าหลานเนี่ยจะไปเล่นตรงถังน้ำ
หลานชายชอบไปเล่นบ่อยคือที่ผ่านมาทุกคนก็พยายามช่วยกันดูนั่นแหละ
แต่ขณะเกิดเหตุทุกคนก็กำลังวุ่นกับลูกค้าที่มาเช่ารถจักรยานยนต์แล้วก็มาซ่อมรถจักรยานยนต์ด้วย
น้าก็เดินออกไปหน้าบ้านเหมือนกัน คือพอเดินออกมาก็เห็นอีกทีก็คือเท้าหลานเนี่ย ชี้ฟ้า
แล้วตัวเนี่ยจมลงไปที่ถัง หัวจมอยู่ข้างล่างสุดเลยก็รีบไปดึงหลานขึ้นมา
แต่ตอนนั้นหลานก็แน่นิ่งไปแล้ว ค่ะ หนูอุ้มไปให้แม่แม่ก็อุ้มแล้วก็วางน้องไว้ตรงหลังบ้าน สภาพน้องหลานเราเห็นหน้าตาเป็นไง ปากค้ำๆแล้วก็ตัวซีด ออกเหลืองๆนิดนึง ตาหลับตับตาไม่สนิทค่ะ แผลตอนนั้นไม่มี น้องชอบเล่นอยู่แล้วแล้วก็ปกติอะแม่แม่แม่จะไม่ หลับตา อืมมีแผล ปกติน้องจะชอบเล่นน้ำตรงนี้
ทำน้ำไว้อย่างนี้ค่ะแม่จะคว่ำอยู่แล้วแต่เหมือนเมื่อวานแม่ลืมมั้ง วันนี้คุณพ่อของน้องคอปเตอร์เดินทางไปรับศพลูกชายจากทางนิติเวชโรงพยาบาลชลบุรีนะครับ เพื่อนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดชัยมงคลพัทยาใต้นะครับ คุณพ่อบอกกับคุณระวีการนะครับว่า ไม่คิดว่าจะต้องมาเสียลูกชายในวัยที่กำลังน่ารักจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ แต่ก็เข้าใจดีว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น วันเกิดเหตุตัวพ่อกับแม่ของน้องคอปเตอร์ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะ ซึ่งปกติเวลาไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือว่าออกไปทำงานเนี่ย จะฝากลูกชายไว้กับตายายแล้วก็น้าสาวที่อยู่ที่บ้าน
หลังจากที่ออกจากบ้านกันไปได้ไม่นานก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น รีบกลับมาดูลูก พบว่าลูกตอนนั้นปากเขียวคล้ำหมดลมหายใจไปแล้ว
ชาวบ้านก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจพยายามช่วยกันเอาลูกเนี่ยขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
จังหวะจะไปโรงพยาบาลไปเจอรถกู้ชีพผ่านมาระหว่างทางพอดี ก็เรียกกู้ชีพให้ช่วยเขาก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ

พอเห็นแล้วก็แบบโอ้สงสารเขาจัง
ประมาณเนี้ย อ่า ดูลูกดีมากเลยนะคะ
มันแบบแค่เสี้ยววินาทีจริง
เห็นในคลิปแบบ ลูกตกลงไปในสระว่ายน้ำ

เราก็คิดว่าลูกเขาเราคงเป็นประมาณนั้น
คงทำใจเลยยอมรับลำบาก
ก็ ฝากบอกให้ดูดีนะครับ

เครียดค่ะแกก็โทษตัวเอง

ตอนนี้คุณหมอก็ให้ยานอนหลับแกมา
คุณพ่อของน้องคอปเตอร์บอกกับคุณระวีการนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้ทางครอบครัว
ไม่ได้โทษอะไรใครเลยนะครับ

คือตอนนี้คุณยายก็กำลังโศกเศร้ามาก ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยผิดที่ดูแลหลานไม่ดี
เดินออกมาจากบ้านแล้วไม่เห็นว่าหลานเนี่ยเดินตามมาแล้วไปเล่นที่ถังน้ำ
คุณพ่อยืนยันว่าทุกคนไม่มีใครโทษคุณยายนะฮะ รู้ว่าเป็นเรื่องของ
ทีนี้ถ้าความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะสำหรับ
พ่อน้องคอปเตอร์บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้
คืนวันก่อนเกิดเหตุฝันว่าขับรถจมน้ำ
แล้วมีเด็กตัวเท่ากับลูกชายขวบกว่าเนี่ยไปด้วยกัน
แล้วพอจมน้ำไปแล้วก็พยายามเรียกเด็กคนนั้น

สุดท้ายก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับครอบครัว
ก็เลยฝากเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกครอบครัวด้วย
ส่วนศพของน้องคอปเตอร์ครอบครัว
จะทำพิธีชาปนกิจวันที่สิบเก้ามกราคมนะครับ